เรื่องของชุดไทยที่คนร้ายขโมยไปนะฮะ

ที่สารเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ปรากฏว่าชุดไทยเหล่านั้น
กลับมาอยู่ที่วัดเหมือนเดิมแล้วนะครับ
อาถรรพ์อะไรเข้าไปก็ไม่รู้
ถึงต้องรีบแจ้งนำมาคืนนี้แบบนี้นะฮะ
นี่คือชุดไทยมากกว่า ห้าสิบ ตัว
ที่ใส่ถุงดำนำมากองทิ้งไว้
ที่วัดสว่างอารมณ์
ด้านหน้าของศาลเจ้าแม่ตะเคียนเงิน
เจ้าแม่ตะเคียนทองหรือเจ้าแม่ตะเคียนคู่

หลังจากที่มีคนร้ายฉกชุดไทยเหล่านี้ไป

ว่าคนร้ายจะเจอดีกับเจ้าแม่ตะเคียน

โดยนายสารวุฒิปล่นริน

เล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อช่วงเช้าของวานนี้

พร้อมกับชุดไทยมากกว่าห้าสิบชุด
ถูกนำมากองไว้ที่หน้าแม่ตะเคียนเงิน

ซึ่งคาดว่าเป็นชุดไทยที่ถูกคนร้ายขโมยไป

แล้วก็คงถูกแม่ตะเคียนตามไปหลอกไปหลอน
หรือว่าทวงคืนจนอยู่ไม่เป็นสุข
ต้องรีบเอามาคืนแบบนี้นะครับ
โดยวัยยาวัชกรวัดนะฮะก็ได้บอกเนี่ย

ไม่งั้นไม่รีบเอามาคืนกันหรอกนะครับ

ทุกเช้าจะเข้าไปกราบแม่ตะเคียนเพื่อความเป็นสิริมงคล

ก็เจอกับกองชุดไทยที่อยู่ที่หน้าแม่ตะเคียนนี่แหละครับ
รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่วัดให้มาดู
แล้วก็ตรวจสอบนะฮะว่าชุดเหล่านี้ถูกขโมยไปแล้วเอามาคืนใช่ไหม
แต่ก็ไม่เห็นว่าคนที่เอามาคืนเอามาคืนให้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับและเป็นใครนะครับ
แต่คาดกันว่าน่าจะเอามาคืนในช่วงกลางดึก
และคงเจอดีก็เลยเอามาคืนแบบนี้
เพราะว่าเอาของเจ้าแม่ไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ทั้งนี้ชุดไทยในสาราแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองได้ถูกขโมยไป
ขณะที่เกิดฝนตกในช่วงของกลางดึกวันเสาร์ที่ เจ็ด เมษายนนะครับ